ใครชอบกินทุเรียนนะจ๊ะคุณต้องตั้งใจดูเลย
เพราะว่าร้านนี้เขาขายทุเรียนถูกถูกขนาดไหนไปชมค่ะ
เฮ้ย สิบบาท เฮ้ยถูกมาก สิบบาท ภูละสิบบาท
มีจริงนะจ๊ะไปกันที่ร้านทุเรียนทอง
บริเวณโค้งวัดป่าสาละวันเตี๋ยลงเตี๋ยลงสารวัน
โหเมื่อไหร่จะถึงแล้วบนแต่สารวันเตี้ยลงเนี่ย
ร้านนี้อยู่ที่ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
มีทุเรียนขายเริ่มต้นที่สิบบาทจริง
สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ จะได้กินไหมเนี่ย อะคุณค่ะ เอาสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ
ลูกค้าที่เขาเข้ามาเขาก็จะเลือกตามความพึงพอใจ
ว่าคุณอยากได้งบประมาณเท่าไหร่เขาก็จะมีวางขายกันไป
ช่วงนี้ทุเรียนเพิ่งออกสู่ตลาดใหม่
หลายที่ก็จะมีราคายังสูงมากอยู่
เจ้าของร้านทุเรียนทองเขาก็เลยตัดสินใจงั้นแบ่งขายเป็นแพ็คขนาดเล็ก
สำหรับคนที่งบประมาณน้อย ให้ลูกค้าสามารถเลือกตามกำลังทรัพย์ของตัวเองเลยนะคะ
เจ้าของร้านก็คือคุณศิวราจำปาทองค่ะเขาบอกว่าตัวเขารู้จักเพื่อนที่ปลูกทุเรียนพันกระดุมทองอยู่ที่จันทบุรี
ก็เลยเที่ยวชมสวนทุเรียนแล้วก็ติดต่อเหมาเหมาสวนนะคะ
ของทุเรียนของเขาเนี่ยเอามาขายที่จังหวัดนครราชศรีมาที่นี่
สำหรับใครที่สนใจก็ไปเที่ยวไปซื้อหาไปทานกันได้เนอะ
เดี๋ยวนี้ทุเรียนคนขายเขาก็มีทางเลือกเพิ่มสำหรับลูกค้าที่อยากจะทานกันด้วย
แล้วก็มีบริการผ่าให้สดแบบนี้สำหรับใครที่อยากได้เป็นแบบเป็นลูกก็มี
เนื้อมันดูน่ากินมากเลยนะ เนื้อเนียนอยู่เนอะใช่ไหม
แล้วราคาดีนะคุณสมมุติว่าช่วงนี้งบน้อยปลายเดือนแต่อยากทานก็นิดหน่อยไปก่อน
แล้วราคายังแพงอยู่ด้วย